ไปดูพี่แดนค่ะตอกย้ำรักหวานกับแพตตี้
มีการหย่อนภาพโพสต์เวดดิ้งโอ้โหเอฟซีนี่เรียกว่าแบบ
ทวงคืนน้องแพตตี้อาจจะแบบว่าขยี้ใจนิดนึงนะอืม
เริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณแดนวรเวท
แล้วก็น้องแพตตี้อังสุมารินหลังจากกุมมือเข้าพิธีแต่งงาน
อย่างอบอุ่นเรียบง่ายค่ะว่าวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ล่าสุดคุณแดนก็คือตอกย้ำความหวาน ภาพมานี่เป็นแบบนี้
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าจะบอกว่าเราถ่ายพรีเวดดิ้ง
อืมมันก็คงไม่ใช่เพราะว่ามันแต่งไปแล้วอะ
อยู่ก็คิดกันว่าอยากมีรูปติดบ้านให้อุณหภูมิภายในมันหวานหน่อย
เลยถ่ายกันซะแบบว่าหลายชุดเลยเดี๋ยวทยอยลงรูปให้ดูเรื่อยๆนะครับ
มแพตตี้นี่ดูเด็กตลอดเลยอะ
เป็นผู้หญิงที่ดูเด็กจริง
ต้องยุให้รีบมีลูกเนอะ จะได้มีแรงเลี้ยงลูก ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย